มีเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องโวยลั่นสนั่นโซเชียลเลย
เขาบอกว่าสารวัตรนักเรียนตรวจยึดเข้ากล่องที่เด็ก
เอาติดไปโรงเรียนด้วยก็เอาไปกินตอนกลางวัน
แต่ปรากฏว่าถูกสารวัตรนักเรียนยึดไป
ทีนี้นักเรียนก็ต้องไปต่อแถวเข้าคิว
ในการซื้ออาหารกลางวันของโรงเรียน
และพอคนเข้าคิวกันเยอะซื้อไม่ทัน

เรื่องนี้มีการโพสต์ถามโรงเรียนว่าทำไมถึง

ก็เป็นเรื่องเป็นราวที่ร้องเรียนผ่านโลกโซเชียล

ข้อความระบุว่ามีเรื่องฝากถามไปยังท่านผอครับ
โรงเรียนแห่งนี้วันนี้มีนักเรียนมาเล่าให้ผมฟัง

เนื่องจากนักเรียนจำนวนมากพักเที่ยงพร้อมกัน
แล้วก็ไปต่อคิวเข้าซื้อรับประทานอาหารกันพร้อมกัน
คิวยาวคิวนานจนกินข้าวไม่ทัน
ผมถามเด็กไปอ้าวแบบนี้เอาอาหารจากบ้านไปเองก็น่าจะได้ไม่ใช่เหรอน้องนักเรียนตอบว่าจะมีพี่สารวัตรนักเรียนคอยค้นของที่นำเข้าโรงเรียนครับพี่สารวัตรนักเรียนบางคนก็ยึดเอากล่องใส่อาหารกลางวันไป
ทำให้พวกผมไม่มีอาหารกลางวันสำหรับรับประทาน

เป็นนโยบายของโรงเรียนหรือเปล่าที่ให้ยึดกล่องอาหาร

แต่พี่สารวัตรน่าจะทำไปโดยภละการนะครับ
ทีนี้ในโพสต์ก็ขอคำปรึกษาจากผอโรงเรียนหน่อยว่า

รวมถึงเรื่องของการจัดเวลาให้เด็กต่อคิวซื้ออาหารกลางวันหน่อย
พักเที่ยงไม่ตรงกันได้ไหมอะไรเนี่ยนะครับ
แล้วก็เรื่องของสารวัตรนักเรียนที่จะมาคอยยึด
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางมือถือวัตถุอันตราย
เด็กนักเรียนจะพกเข้าไปในโรงเรียน
แต่ไม่ควรจะยึดเรื่องของอาหารกล่อง
เด็กบางคนมีความจำเป็นต้องเอาเข้าไปเองนะครับ
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปโรงเรียนแห่งนี้
อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
พบกับพอโรงเรียนคือพอเสนีสำราญสุข
พอชี้แจงบอกว่าไม่เคยสั่งห้าม
ให้นักเรียนนำอาหารอาหารกล่องเข้ามากินในโรงเรียน
แต่โรงเรียนจะมีมาตรการห้ามไม่ให้นำภาชนะชนิดกล่องโฟม
รวมถึงถุงพลาสติกเข้ามาในโรงเรียน

และประกาศห้ามไว้อย่างชัดเจนในเรื่องนี้เรื่องของสิ่งแวดล้อม

ขอให้ใส่ในภาชนะถาวรที่สามารถเก็บกลับบ้านได้
ส่วนที่ว่ามีสารวัตรนักเรียนคอยยึดอาหารของเด็กนั้น
สารวัตรนักเรียนเองนะครับก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
ส่วนที่จะยึดนั้นก็จะเป็นของต้องห้าม
อย่างเช่นบุหรี่เครื่องสำอางสารเสพติดต่างอาวุธต่างนะครับ
เราก็ไปสัมภาษณ์สารวัตรนักเรียนด้วย

เป็นรุ่นพี่ชั้นมหกเนี่ยนะครับ

ก็คือเราจะทำตามระเบียบโรงเรียนก็แค่ตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายครับ
ก็อย่างเช่นพวกบุหรี่สารเสพติดอย่างนี้ครับ

ก็คือพวกเครื่องสำอางลิฟต์โทรศัพท์มือถืออย่างนี้ครับ

อาจจะมีการสุ่มตรวจบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่อง
การยึดข้าวของอย่างนี้ไม่เคยมีครับ
เสียใจครับแล้วก็ท้อครับบางทีก็แบบกลัวด้วยครับ คอมเมนต์แบบรุนแรงมากเลยครับ ส่วนผู้อำนวยการโรงเรียนบอกนะครับว่า

แต่ว่าส่วนตัวไม่ถือโทษโกรธนะครับ

แต่คณะครูและก็สิทธิ์เก่าของโรงเรียนอาจจะปรึกษากัน
เพื่อนำหลักฐานดังกล่าวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เพราะว่าการโพสต์มีการระบุชื่อของโรงเรียนอย่างชัดเจน

ถ้าทำแบบนี้โรงเรียนเสียหายนะครับ
ก็อยากให้ผู้โพสต์ผู้ผู้อะไรเนี่ย
พูดไม่ต้องมามาขอโทษโรงเรียนนะครับที่โพสต์ไป
เนี่ยนะครับว่าโพสต์เรื่องไม่จริงนะเรื่องไม่จริง

มันในในชุมชนเนี่ยโรงเรียนก็เป็นโรงเรียนของชุมชนอยู่แล้ว
ส่วนกรณีเรื่องราวที่ถูกโพสต์ไปเนี่ย
กล่าวถึงเรื่องของโรงเรียนที่ปล่อยให้นักเรียนเนี่ย
ไปพักกลางวันแล้วก็ไปต่อคิวแถวยาว
เพื่อที่จะซื้อข้าวกันบางคนต้องแย่งกันกิน
บางคนก็ไม่ได้กินเพราะอาหารหมดนะครับ
ผู้มนวยการก็ชี้แจงว่าไม่เป็นความจริง
เพราะเวลาแต่ละชั้นเรียนจะไม่เท่ากัน
มีการเผื่อเวลาให้ประมาณยี่สิบนาทีแล้ว
การปล่อยการอะไรเนี่ยการเรียกเข้าห้องก็จะไม่เหมือนกันนะครับ
ส่วนประเด็นที่นั่งของนักเรียนไม่พอ
ทางโรงเรียนก็มีโต๊ะเสริมให้แล้วนะครับ

โอ้โหเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียล
ต่อจากโพสต์เยอะมากเลยนะครับ